ร้องคุณคิววงฟัวโอ้โหเจ้าของเพลงมากมายนะคะ
ฤดูที่ฉันเหงารักแห่งสยามคุณผู้ชม
ล่าสุดด้วยความที่พูดตรงก็อาจจะติดนิดนึง
จะแยกเดี่ยวมันหรือเปล่าแล้วก็มีข่าวว่าจะแขวนไมค์ไหม
เพราะเขาก็บอกว่าก็ชิลได้ อิ่มตัวแล้ว

คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสมัยแบบน้ำขึ้นให้รีบตัก
อันนี้เขาบอกว่าไม่เร่งรับงาน

แล้วข่าวลือที่บอกว่าจะแขวนไมค์เนี่ยใช่หรือไม่ไปฟังเลยค่ะ
ก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งก็ไม่รับปากอะไรแล้วกัน
แต่เร็วนี้จะมีโปรเจกต์อะไรทำมาเรื่อยให้คนเห็นหน้าอยู่
แต่อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแบบออกสื่อออกอะไรมากมาย
เราชอบทำอะไรที่มัน เล็กแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราชอบ
เอาที่มันพอดีที่ไปได้อย่างแบบทำงานให้คนได้เต็มที่ทุกครั้ง

ไม่แขวนแขวนได้ไงจะทำอะไรกิน
อาจจะเพราะว่าเขาไม่จ้างเราด้วยแหละนะ

เพราะว่ายุคนี้ก็ต้องยอมรับจริงว่าเด็กสมัยใหม่เขาก็
วงดีร้องเก่งทำเพลงทำอะไรกัน
โอ้โหไอ้พวกรุ่นรุ่นแก่กว่าเรา

แต่ว่าเราก็ต้องต้องพัฒนาไปด้วยกันในในในในแบบของเราอะ เสียงผิดคีย์ยืนยันแบบ ไม่แขวน ค่ะอืม ไม่จะทำอะไรกินเนี่ยเขาร้องเพลงอะไรนะ อ๋อรักแห่งสยามให้ มันเป็น เพลงที่บรรเลงอย่าให้ฉันร้องแล้วพี่นาฏนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจนะคะทั้ง ศิลปินยุคเก่าแล้วก็ยุคใหม่ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อุดหนุน กันและกันนี่ไง ฟังปุ๊บ นึกถึง เลยนะ ภาพยนตร์อ้าว มามา ร้องก็ผิด เออ ค่ะ